มีแอปพลิเคชงแอปพลิเคชัน กดตึ้งตึ้ง

ลองสั่งอาหารผ่านทางออนไลน์ครั้งแรกด้วยแอปพลิเคชัน

หลังจากนั้นสั่ง

มันปักหมุดนิดเดียวมันก็มาแล้วแป๊บเดียวโอ้สนุกจริง
แต่จะเล่าแบบนี้การที่เรารออาหาร
แล้วเกิดว่ามีคนมาส่งอาหารที่แบบว่าเป็นลักษณะของเด็กน้อย
ตัวเล็กแบบนี้ดูซิว่ามันจะน่ารักขนาดไหนครับ
โอ้โห

ชาบูชาบูครับชาบูมาส่งครับ

ก็นั่นแหละถลายเข้าไปในบ้านหลังนั้น

จะเล่าให้ฟังว่าน่าจะอยู่ในหมู่บ้านระแวกเดียวกัน

คงจะเป็นการสั่งอาหารภายในหมู่บ้าน

ในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านของคุณ

เขาจะมีการขายของใช่ไหม

ก็สั่งอาหารในไลน์หมู่บ้านกันได้

สำหรับใครที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับน้องหนูคนนี้

ให้ทีมงานรอถ่ายน่ารัก

คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของอาหารการกินที่สะดวกสบาย
บางคนไม่เป็นไรฉันทำเอาข้าวเองก็ได้ที่บ้านนะ
หุงหาอาหารทำกับข้าวอะไรง่ายอย่างเช่นเมนูไข่
บางคนอยากจะทอดไข่ดาวนะ
แต่สุดท้ายได้ดาวกระจายแบบนี้ค่ะ
ดาวกระจาย

คุณตั้งชื่อหน่อยไหมเมนูอะไรดี
ไข่ไหม้แล้วมือขาพองหมดเลย

คุณดูสิคะจะทอดไข่ดาวฟองเดียว
แต่ว่าแขนขามือเนี่ยพองไปด้วยเลยอะ

เพราะอะไรดิฉันว่ามันเป็นเพราะว่าในนั้นเป็นน้ำอะ

เป็นน่าจะเป็นน้ำอะเป็นน้ำอะแต่ถ้าเป็นน้ำอย่างเดียวอะมันจะไม่ฟู

มันจะต้องมีน้ำไปเกี่ยวข้องกับน้ำมันนะ

ลองสังเกตนะการกระจายของมันนะคุณ
ทั้งไฟแรงทั้งต่อไข่
อาจจะอยู่ในระดับที่สูงด้วยเหมือนกันนะ

ก็อาจจะทำให้พลังการพองควันระเบิดของมันเนี่ย
มีอนุภาพร้ายแรงเหมือนระเบิด
งั้น เมนูนี้ต้องชื่อว่า กลัว ไข่ระเบิด

น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ย
เรื่องของการทำกับข้าวในครัว
บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปสำหรับทุกคน
บางทีมันก็เป็นอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นระวังให้ดี

หรือว่าอะไรที่มันจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกันหน่อยแล้วกันนะ

ปล่อยดิฉันไว้ตรงนี้เถอะ
หาหมอแล้วกลับมาแล้ว เออแล้วค่อยซื้อกินเอา
แต่คุณชนะเขาทำไข่ดาวเป็นนะ